คุณผู้ชมครับล่าสุดมีเหตุการณ์ที่สาวใหญ่คนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด ปีครับถูกคนร้ายฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม
น่าจะโกรธแค้นมากครับถึงลงมือได้อย่างทารุณแบบนี้

เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่สามร้อยสามบ้านสมสนุกหมู่แปดตำบลกุดสิมอำเภอเขาวงหลังได้รับแจ้งพบหญิงถูกทำร้ายร่างกายเสียชีวิต พบสภาพศพบริเวณหน้าผากมีรอยทุบและมีรอยสับบริเวณท้ายทอยจนเป็นแผลลึกส่วนที่บริเวณลำคอมีแผลเหมือนถูกกรีดด้วยของมีคมแผลลึกประมาณสิบห้าเซนติเมตรเกือบถึงหลอดลม
ทราบชื่อคือนางพิลาจันนักศูนย์อายุสี่สิบแปดปี
จากการตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่พบกันไกลอยู่บนแคร่ไม้

จอบอยู่ในสภาพปลายด้ามจอบหัก

ตำรวจคาดว่าเหตุน่าจะเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมา
คนร้ายเป็นชายน่าจะรู้จักกับผู้เสียชีวิต

เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง

โดยใช้จอบตีที่ศีรษะให้ล้มลง
แล้วใช้กรรไกรแทงที่บริเวณกกหูและคาดว่าใช้มีดปาดคอซ้ำจนเป็นแผลฉกรรจ์เกือบถึงหลอดลมหวังให้เสียชีวิต จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิต

ส่วนสามีใหม่เพิ่งถูกดำเนินคดีอาวุธปืน

ช่วงเกิดเหตุอาศัยอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนลูกชายไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่พบจดหมายคาดว่า

ในลักษณะทำนองว่ายังรักและไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปประกันตัว
ส่วนประเด็นฆาตกรรมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตั้งไว้สองประเด็นคือเรื่องชู้สาว
เพราะผู้ตายเคยแต่งงานมาก่อนแล้วมีสามีใหม่ตำรวจได้เร่งติดตามตัวสามีเก่าของผู้ตายมาทำการสอบสวนด้วย
สอง ประเด็นเกี่ยวกับยาเสพติดจากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายเคยมีประวัติพัวพันกับยาเสพติดและเคยถูกจับกุมมาแล้ว
ด้านนายกิติศักดิ์นักศูนย์อายุ ยี่สิบห้า ปีลูกชายของผู้ตายกล่าวว่าทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
พอทราบข่าวแม่ถูกฆ่าตายจึงรีบเดินทางมา ปกติแล้วแม่จะเป็นคนอัธยาศัยดีแต่เป็นคนไม่ค่อยพูด
มีอะไรก็ไม่ได้เล่าให้ฟังจึงไม่ทราบว่าสาเหตุการฆาตกรรมคืออะไร
แต่อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดเพราะเป็นการลงมือก่อเหตุที่โหดเยี่ยมมาก
ร่าเริงแต่ว่าเราบ่ค่อย บ่ค่อยระบายปานใดนะ ครับผม อืม

แม่นอยู่ลึกๆเราธรรมดาเราก็สิอันนั้นละเริงกันเห็นเราเราก็สิละเริงได้
มีรายงานว่าชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่เร่งติดตามตัวคนร้าย
พร้อมกับคุมตัวชายต้องสงสัยซึ่งเป็นอดีตสามีของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำ
เมืองต้นพบว่าชายดังกล่าวมีสภาพร่างกายขาเป๋และให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะช่วงเกิดเหตุได้ไปจับเขียดที่ทุ่งนาจึงไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน